ที่จังหวัดนครปฐมค่ะมีเหตุการณ์ยิงกันในผับนะคะ
แล้วก็บาดเจ็บสองคนหนึ่งในนั้นเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
แต่ว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้
ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนยิงแล้ว จริงแล้วคนยิงกับคนถูกยิงเป็นเพื่อนกัน ครับ อ่า
แต่เที่ยวผับแล้วเมา ไปแย่งกันจีบสาวโต๊ะข้าง เนี่ยไง ครับ นี่ไงฮะ
ก็เลยมีเรื่องทะเลาะกันนะคะเดี๋ยวไปดูภาพกันค่ะ
เนี่ยเห็นไหมคือชุนละมุนกันเลยอะค่ะก็คือคนที่อยู่ในผับก็แตกตื่นตกใจอะ ครับ
วุ่นวายกันใหญ่เพราะเสียงปืนดังอะ
อยู่ดีเที่ยวกันอยู่ปืนดังอยู่ในผับนะคะ
ผับแห่งนี้อยู่ที่ตำบลห้วยจราเข้อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บสองคนนะคะและอย่างที่บอกว่าหนึ่งในนั้นอาการสาหัสด้วย
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุพลตำรวจรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
พันธุ์ตำรวจเอกพีรเดชเจริญเดชผู้กำกับสพเมืองนครปฐม
และชุดสืบสวนน่ะนะคะก็ไปที่เกิดเหตุ
ผับเนี่ยวัยรุ่นบางส่วนยังอยู่หลังเกิดเหตุยิงกันก็ยังอยู่ในผับอะนะ
แต่โต๊ะเนี่ยล้มระเนรนาศเศษแก้วแตกระจายเต็มพื้นนะคะ
จุดเกิดเหตุคือหน้าห้องน้ำชาย โอ้โหมีรอยเลือดเนี่ยนะหยดกระจายเต็มพื้นเลย แล้วก็เจอปลอกกระสุนปืนด้วยนะคะเก้ามิลลิเมตรตกอยู่สองปลอกมีแมกกาซีนปืนมีกระสุนสิบสาม
ตำรวจก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
คนถูกยิงสองรายก็คือนายธีรพัฒน์สุขสมกิจอายุ
นายธิรพัฒน์เนี่ยถูกยิงเขาที่ลำตัวเหนือหน้าท้องหนึ่งนัด

คนนี้ถูกยิงเข้าที่โคนขาด้านขวานัดหนึ่ง
ทั้งคู่ถูกส่งโรงพยาบาลนะคะ
นายปุณนพัฒน์คนเจ็บคนนี้ที่อาจจะไม่ได้เจ็บหนักมาก
ก็พอจะให้การกับเจ้าหน้าที่ได้เขาเล่าให้ฟังว่า
คนก่อเหตุก็คือเพื่อนกันนี่แหละก็เป็นเพื่อนที่ชวนมาเที่ยวผับนี้นี่แหละ
ชื่อว่านายชัชวานไซไกรกระหรือในเด้งอายุสามสิบเอ็ดค่ะ
เด้งคนนี้ชวนมาเที่ยวผับนี้แต่พอเมาเท่านั้นแหละโอ้โห
ไปเห็นสาวโต๊ะข้าง เหมือนกับมีท่าทีว่าจะสนใจเลย
แย่งกันจีบสาวคนนี้ ถูก ครับจากเพื่อนกลายเป็นศัตรู
แล้วเมาด้วยไง แย่งกันจีบสาวไงทะเลาะกันเองไง อ่า
นายธิรพัฒน์ ก็เดินไปห้องน้ำ นายปุณพัฒน์เดินไปด้วยเดินตามไปส่ง
พอเดินออกมาจากห้องน้ำเท่านั้นแหละค่ะนายชัชวานหรือในเด้ง
ยืนรอหน้าห้องน้ำเลยแล้วก็ทะเลาะกันหน้าห้องน้ำนะคะ
ตอนแรกต่อยกันก่อน สุดท้ายเนี่ยในเด้งเนี่ยชักปืนแล้วก็ยิงใส่
แล้วก็วิ่งหลบหนีไปเลยอะค่ะตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด
สอบปากคำพยานรวบรวมหลักฐานแล้วก็เตรียมขอหมายจับ
จากศาลจังหวัดนครปฐมนะคะเบื้องต้นตั้งข้อหานักเลยนะคะ
ข้อหาพยายามฆ่ามีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ

จับตรวจสอบมีอาวุธไหมมีอะไรไหมถึงจะเข้าได้